และภาพยนตร์ต่างประเทศ

ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา
มียอดจำหน่ายตัวในสหรัฐอเมริกา
แซงตัวเลขสถิติเดิมของภาพยนตร์ดังในปี สองพัน
ในช่วงบ่ายของวันพุธที่ผ่านมานี่เองค่ะ
รวมไปถึงเพื่อนบ้านอย่างแคนาดาอีกด้วยค่ะ
ทั้งนี้ค่ะรายรับทั่วโลกนับตั้งแต่เปิดตัวจนถึงตอนนี้นะคะ
ก็ทะลุหลัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
แล้วก็ขึ้นแท่นอันดับที่ สี่ ภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาลทันที
หลังจากลงโรงฉายผ่านไปเพียง สาม สัปดาห์เท่านั้น
ทางนี้ยังไม่รวมตลาดใหญ่อย่างประเทศจีนที่เขายังไม่ได้ฉายเลยนะ
จะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้นะคะ
ซึ่งแน่นอนประชากรจีนเนี่ยก็เยอะมากๆ น่าจะทะลุรายได้ถล่มทลายเลยทีเดียวล่ะ ค่ะ
ก็ต้องตามลุ้นรายได้รวมทั่วโลกกันต่อไปนะคะ
ให้ร่วงลงมาจากบันดังได้เร็วแค่ไหน
กับรายได้สุทธิทั่วโลกที่เคยฝากสถิติไว้ถึง สองพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็
หนังทำตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรหนังทำเงินสูงสุด โค่นไปแล้ว ตลอดกาลเนี่ยค่ะ อืม